เขาประกาศห้ามชุมนุมสาธารณะในรัศมีไม่เกินห้าสิบเมตร

นี่ไงนี่ไงตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วมาเมื่อคืน

เขาห้ามแล้วก็กั้นไว้แบบนี้ในช่วงระหว่างเวลาหกนาฬิกา
ของวันที่ สิบสอง กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้มาจนถึงเที่ยงคืน
วันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ

แล้วช่วงที่คืนที่ผ่านมารอบอาคารรัฐสภาก็
ตั้งแต่แนวถนนทหารถึงแยกเกียรติกาย
มีการตั้งตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็แผงเหล็ก

นอกจากนี้ยังมีรถบรรทุกน้ำครับ
แล้วก็รถเครื่องขยายเสียงไปประจำการในอาคารแล้ว ครับ
ก็คาดว่าสแตนบายไว้ก่อน
รอรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้

น่าสนใจว่ามีการวางมาตรการสั่งดูแลความปลอดภัยทั้งน้ำด้วยนะ

ทางน้ำก็มีเหมือนกันเตรียมเรือของกองทัพเรือ
และเรือจากภาคส่วนงานอื่นๆครับ
รองรับผู้ที่ต้องเดินทางหรือว่าเคลื่อนย้ายทางน้ำ

มีการรายงานว่าการเตรียมเรือเป็นไปตามแผนงานเท่านั้น

เพราะการเดินทางยังใช้ทางบกเป็นหลักครับ
ส่วนเส้นทางการจราจรเขาก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงนะครับ

ไปจนกว่าการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่จะเสร็จสิ้น

ปิดถนนสามเสนหน้าอาคารรัฐสภาทุกช่องทางครับ
ส่วนเส้นทางที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือ
ถนนสามเสนตั้งแต่แยกบางกระบือ
มาทางเข้าออกบริษัทบุญรอดครับ
แล้วก็ถนนประชาราชสายหนึ่งตั้งแต่แยกเกียรติกายไปแยกบางโพ
ถนนทหารก็คือตั้งแต่แยกเกียรติกายไปแยกสะพานแดง
แล้วไอ้โรงเรียนโรงเรียนตรงนั้นทำไง

หนึ่งวันนะ มีโรงเรียนวัดจันทร์ โรงเรียนราชนีบน โรงเรียนราชวินิต กี่โรงเรียน อ่า
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเป็นผลจากการปิดจราจรนี่แหละฮะ
ก็เลยปิดการ เรียนการสอนนะครับในวันนี้เป็นกรณีพิเศษหนึ่งวันนี้ฮะ เออ อ้าวอ้าวลูก
ลูกสามโรงเรียนลูกหลานสามโรงเรียนนี้นะนะครับ